นางสาวแพทองธารชินวัฒน์หรือคุณอุ๊งอิ๊งออกมาพูดสองเรื่อง

กระแสข่าวที่มันหลุดมันแลบออกมาว่าบอกว่า

คุณทักษิณบอกอย่าเพิ่งกลับเลยอย่าเพิ่งกลับเลยเรื่องนี้มันเป็นยังไง
วันนี้เธอออกมาบอกแล้วว่านะครับเจ้าตัวก็คือคุณทักษิณนั้น
ยังยืนยันจะกลับเดือนหน้าครับ นะครับ
นางสาวแพทองทานชินวัฒนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
แล้วก็หัวหน้าครอบครัวพักเพื่อไทยเนี่ยนะ
เขาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงกระแสข่าวที่ออกมาอย่างที่ผมบอก
ว่าครอบครัวเบรกหรือเปล่านะครับห้ามหรือเปล่าขอหรือเปล่านะครับ
ยังไม่ให้นายทักษิณชินวัฒน์กลับไทยนะครับ
คือไม่มีเรื่องการเมืองนะเธอบอกแบบนี้เป็นการคุยกันในครอบครัว
หากเป็นเรื่องที่จริงจังซีเรียสคงต้องนัดรับประทานอาหารนอกบ้านนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความห่วงใยของคุณแม่แต่สื่อวิเคราะห์กันไปโน่น
วิเคราะห์กันไปไกลยืนยันว่าครอบครัวไม่ได้เบรกคุณพ่อนะครับ
อย่างที่สื่อเสนอข่าวแต่เป็นห่วงแล้วขอให้ดูข้อมูลให้ให้ครบให้รอบด้าน
หลังจากครอบครัวอธิบายเหตุผลนะครับคุณพ่อก็รับฟัง
รับฟังแต่การตัดสินใจนะครับก็เป็นการตัดสินใจของใครก็ของคนนั้น
คุณอุ้งอิ๊งบอกแบบนี้ส่วนกำหนดการเดินทางกลับนะครับ
ที่คุยกันล่าสุดนายทักษิณยังยืนยันว่า ยังอยู่ในเดือนกรกฎาคมครับ
แล้วก็ได้ติดตามสถานการณ์การเมืองอยู่ตลอดนะครับโอ้ไม่อยากให้กลับมาแล้ววุ่นวาย
หรือถ้าจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องดูสถานการณ์การเมืองประกอบการตัดสินใจครับ
เราไม่มีการเบรกเลยค่ะเราเราพูดแค่ว่า เออเป็นห่วงนะ ดูข้อมูลให้ครบ
ว่า ดูให้ดีตัดสินใจให้ดีมันคือความเป็นห่วงในคนในครอบครัวเลย
ไม่ได้มีการเบรกว่าอย่ากลับมานะตอนนี้กลับไม่ได้
ว่ามันจะไม่แฟร์กับคุณพ่อด้วยค่ะท่านออกไปสิบเจ็ดปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยให้มันเป็นเรื่องที่ท่านตัดสินใจเองดีกว่า
ชีวิตก็เป็นของท่านคุยล่าสุดก็ยังเป็นอย่างนั้นนะคะ
แล้วก็ พอถามท่านเนี่ยว่าดูเหตุการณ์ทางการเมืองไงไหม
ดูอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากจะกลับมาแล้วเป็นความวุ่นวาย
เพราะว่าแน่นอนคุณพ่อมีความสำคัญทางการเมืองใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นการกลับมาเนี่ยก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมด้วยค่ะ
สื่อก็ถามต่อสื่อถามต่อบอกว่าแล้วที่เบรกที่ห้าม
คุณทักษิณน่ะกลัวโดนหลอกเปล่า กลัวโดนหลอกหรือเปล่า
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่านะครับเราไม่คิดว่าใครจะมาหลอก
แต่ก็ให้ข้อมูลดีแล้วก็คิดให้ดีเตือนสติกันมากกว่าครับ
ส่วนที่บอกว่าครอบครัวนะครับคือไม่ให้ตัวเธอเป็นนายกรัฐมนตรีล่ะ
นะยืนยันว่าก็เป็นความห่วงใยของคุณแม่อีกนั่นแหละ
ที่มีต่อลูกสาวคนเล็กนะครับแต่เธอก็บอกกับแม่ตลอดว่า
ทำได้ทำไหวนะครับหากไม่พร้อมคงไม่ยอมให้พักเพื่อไทยเสนอชื่อ
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ ส่วนสถานการณ์หลายอย่างที่ถาโถม
ไปที่นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับ
บอกว่าให้กำลังใจนะแล้วก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายหนักแน่นในประชาธิปไตย
เคารพเสียงของประชาชนยืนยันว่าวิธีการทำงานของเธอพรรคเพื่อไทย
แล้วก็คือก้าวไกลเนี่ยยังไงก็นะครับเป็นอันดับหนึ่ง
เราจะร่วมรัฐบาลกันครับลองฟังอีกทีฮะ
เรียกร้องให้ให้ให้ทุกฝ่ายเนี่ย ได้ หนักแน่นในประชาธิปไตยนะคะเคารพเสียงของประชาชน
กระบวนการยุติธรรมต่างๆเนี่ยก็ให้พิจารณาตามตามข้อมูลหลักฐานนะคะ
อันนี้ก็ต้องขอส่งกำลังใจให้คุณพิธาด้วย
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเคยเจอมาหรือว่าครอบครัวของอิ๊งเองเคยเจอมาเนี่ย
เราก็อยากให้มันยุติลงนะคะแล้วก็อยากให้มีการเมืองที่ สร้างสรรค์

เราไม่มีเราไม่มีแพลนที่จะพลิกไปไหนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าตอนนี้มันคืออะไร
ตอนนี้เราอย่างเวลาข่าวที่ออกมาเมื่อกี้อิงก็งงเหมือนกันว่า
อย่างแบบดิวรับดิวอะไรมันดิวกันตอนไหนอะคือแบบดิวอะไรอิงไม่รู้เรื่องเลยอะ
คือถ้าดิวนั้นรับต้องรับมากนะรับจากอิงไปเลยอะ